แปลกดีนะ ค่ะเอาส่วนที่จังหวัดลำปางนะคะ ครับ
แม่ควายตัวหนึ่งค่ะเกิดหมดแรงในช่วงที่ไปนอนแช่โครนอยู่ด้วยความร้อน
นอนเขาก็ไปนอนแช่โครนแต่ช่วงที่แช่โครนเกิดอาการหมดแรงค่ะ
จมอยู่แบบนี้และเห็นไหมคะจมูกข้างหนึ่งมันอยู่ในน้ำแล้วนะคะ
ชาวบ้านจะจะเอาขึ้นมาเองก็โอ้โหตัวใหญ่อะค่ะช่วยกันไม่ได้นะคะ
สุดท้ายจะต้องเอาเครนขึ้นมายกนะนะคะเจ้าควายตัวนี้ชื่อว่าแม่บุญปลูกค่ะ
อายุสามปีกว่าแล้วนะเขาเป็นแม่ลูกอ่อนด้วย ครับ
และที่ทำให้ชาวบ้านรู้ว่ามานอนจมน้ำอยู่แบบนี้ก็ลูกควายนั่นแหละ
ร้องร้องส่งเสียงดังเห็นแม่ลักษณะอยากจะให้ชาวบ้านมาช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านก็ประสานรถเคนของบริษัท เอ็ม เค อลูมิเนียมลำปาง
พร้อมด้วยกู้ภัยเป็นกู้ภัยสมาคมกู้ภัยสว่างธรรมสถานลำปางค่ะ
มาช่วยกู้ภัยก็ใช้เชือกคล้องตัวแม่บุญปลูก
ค่อยดึงขึ้นมาค่อยดึงขึ้นมาและใช้เครนยกขึ้นมาอีกทีนะคะ
แล้วก็ลูกของแม่บุญปลูกมันก็เป็นห่วงแม่นะ
เดินวนไปเวียนมาอยู่ใกล้แถวนี้นะครับ
ค่ะ การช่วยเหลือทั้งหมดนะคะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ
นายวิโรธช้างเนียมเจ้าของสวนที่แม่บุญปลูกไปนอนอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าอ๋อเจ้าควายตัวนี้เป็นของนายเอกพลเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในลำปาง
เขาใช้เงินจากการแข่งเรือพายมาซื้อควายแล้วก็เอามาเลี้ยง
ขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วนะบอกว่าให้ควายของผมมากินย่าในสวนได้ไหม

ช่วงนี้นายเอกพลไปร่วมงานบวชของเพื่อนที่นครราชศรีมานะคะ

เมื่อวานนี้แม่บุญปลูกมีอาการขาแข็งเขาเองก็เลยให้สัตวแพทย์มาฉีดยาให้
หลังจากนั้นแม่บุญปลูกน่าจะหนีอากาศร้อนค่ะไปแช่ในสระน้ำ
แล้วก็เกิดอาการหมดแรงลูกควายส่งเสียงร้องลั่นเลยนะคะ
แล้วก็เดินไปรอบทำให้ลูกสาวและตัวเขาเองจะต้องเดินไปดู
ก็ไปเจอแม่บุญปลูกนอนอยู่ในน้ำแบบนี้ค่ะ